คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าที่นั่นเนี่ยก็มีของดี

แต่อย่างนี้นอกเหนือจากอยู่ที่พยาวแล้วเนี่ย

ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงติดตามในช่วงของตลอดกิน
ร้านก๋วยเตี๋ยวห่อใบตอง

นนตากศิลป์เลขที่สามแปดเก้าตำบลหนองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตาก

ลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือการต้มน้ำซุปกระดูกหมู
เคี่ยวให้หอมกลุ่นปรุงรสกลมและลวกเส้นให้พอดี
โอ้โห หอมเจียวไม่หอมเจียว

จัดไปฮะแล้วเสิร์ฟมานะครับบอกเลยว่าเป็นสูตรของทางร้านเนี่ยอร่อยเด็ดทุกชามจริง
ไฮไลท์ของเขาอยู่ที่ การนำใบตองฮะ นำใบตองมาห่อก๋วยเตี๋ยว ที่ ค่ะ

ห่อแบบแห้งอย่างนี้ไง ห่อแบบแห้งๆก่อน

โอ้โหห่อใบตองไม่ได้หรอกครับ

เออแต่ว่าดีนะธรรมชาติ น่ากินมากเลยคุณดูดิ มันได้ feel.

เขาใส่มาแบบนี้นะแล้วถ้าจะทานที่ร้านเขาก็จะใส่แบบว่า
รองด้วยใบตองแล้วก็มาแบบเป็นกระจาดไม้ไผ่
แต่การห่ออย่างนี้คือห่อไปทานที่บ้าน

เปิดบริการตั้งแต่ตีสองสี่

หัก ลบกว่า ปี ปัจจุบันสักหกสิบแปดได้ไหมสองสี่เก้า เจ็ด
ได้ใช่ ใช่หกสิบแปดเนาะ โอ้โหนานขนาดนั้น

ขนาดเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังที่ตากเขานะ
เริ่มต้นสามสิบบาทพิเศษก็สี่สิบ

ยังขายราคานี้ได้อยู่คิดดูแล้วกัน
เขาขายนะครับตั้งแต่สามโมงเช้า
ไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็น
อืมก็แป๊บเดียวนะหกชั่วโมงหมดแล้วเหรอ?
ครับไปทานกันนะตามเวลานี้นะ
สามโมงเช้านะก็สักประมาณเก้าโมงใช่ไหม ค่ะใช่
เก้าโมงเช้าไปถึง บ่ายสามโมงเย็น เปิดในวันพุธถึงวันอาทิตย์ ค่ะ อืม
จำให้ดีนะ พุธถึงอาทิตย์นะ
วันจันทร์กับอังคารปิดนะ ปิดจันทร์อังคารนะ
สองวันนะหยุดแล้ว ถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไปกินได้
ค่ะวันนี้วันพฤหัส
ถูก ค่ะ เออ น่าอร่อยจริงๆนะคะราคาประหยัด โอ้ แล้วแบบเป็นมะนาวแบบสดด้วยอะคุณดูดิใช่ ไหมมันจะห
มะนาวแบบฝานมาอย่างนี้นะแล้วไว้ในก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยนะ
เวลาบีบนะ เราบีบเองกระเด็นเข้าตา มันลื่นมันลื่น
แล้วมืด ใช่มืดเข้าตาอีกต่างหาก
เออมันก็ต้องมีเทคนิคนิดนึง